มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามบินในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นอีกแล้วแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดี
ต่อการท่องเที่ยวประเทศไทยก็คือเจ้าหน้าที่ในสนามบิน
ไปขโมยทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว

เวลาเขากลับบ้านไปเขาก็พูดถึงเหตุการณ์ที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น

เกิดขึ้นที่สนามบินกระบี่
นี่แหละค่ะกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเช็คอิน
ภายในอาคารผู้โดยสารขาออกของท่าอากาศยานานาชาติกระบี่
บันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้เป็น
พนักงานทดลองงานที่อยู่ในวงกลมเนี่ยนะคะ

ขโมยทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน
กำลังจะเดินทางจากกระบี่มาที่กรุงเทพ
พฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์

นี่คือนายมาตินเฟรเซลนะคะอายุสามสิบสามปี
เขาเล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าเขาวางทรัพย์สิน
เป็นกล่องพลาสติกสีฟ้าเอาไว้บนเคาน์เตอร์เช็คอิน
ทีนี้หันไปหันมาเอ้า
กล่องสีฟ้าของตัวเองหายไปไหน
ในกล่องมีเงินสดสกุลยูโรและก็เงินไทย
รวมกันประมาณ ห้าพัน บาทแล้วก็เอกสารประจำตัว
ซึ่งมันเป็นเอกสารสำคัญต่างนะคะ
ต่อมาตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจภูทร

ตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ทั้งสองคนจับได้ไวมากนะคะ
ทราบชื่อคือนายกฤษดาต่อติด
และนายอิทธิพลเกกินะ
ทั้งสองคนจำนวนต่อหลักฐาน

เขาบอกผมก่อเหตุจริง
ตอนนี้ผ่านไปวันศุกร์ใช่ไหม

เอาเงินไปใช้หมดแล้ววันสองวันเอาเงินไปใช้หมดละห้าพันบาท
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย

หรือรับของโจรมีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด ปี
ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สี่หมื่น บาทค่ะ